เป็นมิจฉาชีพค่ะเข้ามาแล้วก็มาเลือกทรัพย์สิน

เขาจะเข้าไปขโมยในคลินิกทำฟันคุณผู้ชม
แล้วเลือกจังหวะเวลาเอาคนน้อย
แกล้งทำมาเป็นจะมาใช้บริการนี่แหละ
แล้วเดี๋ยวไปดูนะวิธีการเขาทำยังไง
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะตำรวจก็เก่งค่ะ
แกะรอยจากนี่เลยดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็ตามไปจนจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ได้
เมื่อกี้เห็นแล้วนะฮะคว้าอะไรจากเคาน์เตอร์นี้ไปนะฮะ
แต่วิธีการก่อเหตุนี้เขามาแบบนี้นะคุณฮะ
ใช่ค่ะนี่หยิบละมือถือเอาไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะคือนายสุภาชัยหรือว่านายต๊อปอายุสี่สิบห้าปี
ตำรวจสนคลองตันเนี่ยเขาก็ตามไปรวบตัวเจอของกลาง
เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ในวันที่ก่อเหตุเห็นไหม
เมื่อกี้เสื้อออกส้มนี่เสื้อตัวนี้เลยที่ใส่ในวันก่อเหตุ
ก็นี่แหละเป็นของกลางที่ไปขโมยมา
ไปจับกลุ่มได้เนี่ยที่หอพักสีฟ้าเป็นหอพักไม่มีชื่อนะคะแถว
แถวชุมชนเล็กเที่ยงที่สุขุมวิทห้าสิบสี่แถวพระขนงเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้ง
วิธีการของเขาเนี่ยเขาจะเลือกนะก่อเหตุช่วงเช้า
คุณสมมุติว่าพอคลินิกเปิดปั๊บคนยังไม่ค่อยมาใช้บริการไง
แล้วเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเป็นลูกค้า
จะมาทำฟันมาปรึกษาเกี่ยวกับคอร์สต่าง
จะคุยกับเจ้าหน้าที่ด้านหน้าและถามข้อมูลเยอะถามข้อมูลเชิงลึก
เจ้าหน้าที่ต้องไปถามคุณหมอฟันด้านใน
จังหวะเจ้าหน้าที่ไม่อยู่ที่เคาน์เตอร์เมื่อกี้เลยค่ะ
หยิบของหยิบไปเลยแล้วก็รีบออกจากร้านไปนะคะ

ซึ่งตำรวจเขาก็พยายามที่จะใช้เวลา

แล้วก็ไปรวบตัวนายสุภาชัยคนก่อเหตุได้
ทีนี้พอจับตัวได้เนี่ยสุภาชัยเขาก็รับนะ
ว่าผมทำจริงในพื้นที่คลองตัน

แล้วก็พื้นที่วังทองหลางพื้นที่ลาดพร้าว
พื้นที่อื่นก็อีกหลายครั้ง

นายสุภาชัยเขาก็บอกเวลาที่ไปก่อเหตุ
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นคือเขาจะใส่หมวกใส่รองเท้าสีเดียวกัน
แล้ววิธีการเขาก่อเหตุเสร็จปั๊บ
เขาก็จะใช้บริการขนส่งสาธารณะ
เพราะเขาเชื่อว่าจะได้ตามจับตัวไม่ได้

แล้วเอาเงินไปเล่นพนันออนไลน์
พอหมดตัวเมื่อไหร่ก็จะตะเวนมาขโมยแบบนี้อีก
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมตำรวจตรวจสอบประวัติค่ะ
โอ้โหประวัติเขาโชคโชนเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขามีคดียักยอกทรัพย์ที่ทองหล่อ

มีคดีรักทรัพย์ที่สพนบัวแดงชัยภูมิปี ห้าห้า
แล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับอยู่ระหว่างหลบหนีด้วย
ก็เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ของสารอาญาตลิ่งชัน
เคยต้องโทษคดีอาญาในความผิดคล้ายกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ขโมยมาหลายครั้งแล้วว่างั้นเถอะว่าง่ายนะฮะ

ไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แล้วตำรวจสนคลองตันเขาก็ฝากไปถึงผู้เสียหาย
ว่าใครที่สงสัยว่าผู้ชายคนนี้
เคยมาก่อคดีรักทรัพย์หรือว่าก่อเหตุแบบนี้ในลักษณะเดียวกันเนี่ย

หรือจะมาดูตัวที่สอนอคลองตันก็ได้เหมือนกันนะคะ